สำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ว่าร้อนๆกันมาตลอดสัปดาห์เนี่ย
เช้าวันนี้ต้องบอกว่าหวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบด้วยภาพนี้ครับทุกผู้ชมครับ
หลังจากที่โอ้โหสถานการณ์มันตรึงเครียดนะ
ตั้งแต่บิ๊กโจ๊กถูกค้นบ้าน
ลูกน้องแปดนายก็ถูกออกหมายจับในคดีพนันออนไลน์
คาบเกี่ยวการตั้งพบตรนะ
ทนายบิ๊กโจ๊กทนายชัยบอกเดี๋ยวสัปดาห์หน้ามีบิ๊กเซอร์ไพรส์
แต่เช้าวันนี้ท่านผู้ชมดูภาพนี้ครับ
มีการเผยแพร่ออกมานะฮะ
เป็นภาพระหว่างบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักผ่าน

คือคนถึงขั้นสงสัยแบบนี้ค่ะพี่อุ๋ย

อาจจะนานมาแล้วหรือเปล่า
ตกลงสดร้อนเมื่อวานเมื่อวานนี้ตอนค่ำ
ทั้งสองท่านเนี่ยได้ทานข้าวร่วมกันแล้วก็ได้ถ่ายรูปร่วมกัน

นี่เห็นไหม เหมือนกอดเอวอะไรอย่างนี้

มือขวาก็นี่เห็นไหมฮะ

แต่นี่ท่านสายหมู่เยอะมากมาก ค่ะของขลังเยอะเลย
ผู้ชมครับภาพถ่ายภาพนี้นะครับถูกระบุว่ามีผู้ติดตามของบิ๊กโจ๊กนะฮะ
เอกสุรเชษเนี่ยได้เผยแพร่ออกมาผ่านสื่อมวลชนนะครับ
ก็เห็นบิ๊กโจ๊กโอบกอดพลเอกต่อศักดิ์สุขวิมลว่าที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
หลังจากเข้าไปพบที่ห้องทำงานของบิ๊กต่อซึ่งอยู่ในพื้นที่แถวเมืองทองธานีนะฮะ
เมื่อช่วงค่ำเมื่อวานนี้ยี่สิบแปดกันยายนมีรายงานว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยได้ไปร่วมแสดงความยินดีกับบิ๊กต่อ
หลังจากที่บิ๊กต่อได้รับตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
แล้วก็มีการรับประทานอาหารร่วมกันด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
บรรยากาศชื่นมื้นทานอาหารร่วมกันนะบิ๊กโจ๊กนอกจากไปแสดงความยินดีแล้วเนี่ยนะครับ
ก็ยังไปปรึกษาหารือเรื่องการทำงานในการพัฒนาและขับเคลื่อนการทำงานของตำรวจ
เพื่อมุ่งหวังให้ประชาชนเนี่ยเชื่อมั่นและศรัทธาตำรวจ
บรรยากาศก็ชื่นมื้นและใช้เวลาพูดคุยกันอยู่สักประมาณหนึ่งชั่วโมง ค่ะ
ภาพนี้ถูกเผยแพร่ออกมาในเช้าวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
เพื่อเหมือนกับอยากจะยืนยันว่าทั้งสองท่านเนี่ยเขาไม่ได้มีปัญหากันนะ
ไอ้กระแสข่าวที่บอกโอ้โหชนกันเหลือเกินช่วงเลือกตั้งเลือกพบตรคนใหม่เนี่ยอันนี้มันไม่ใช่
แล้วที่ว่าเอ๊ะถ้าตั้งคนที่อาวุโสน้อยกว่าจะมีการฟ้องอะไรกันไหมภาพนี้น่าจะยืนยันว่าในส่วนของบิ๊กโจ๊กเนี่ยไม่มี
มาแสดงความยินดีนะครับยังรักกันดีไม่มีปัญหาอะไรกันนะครับ
ขณะเดียวกันวันนี้นะครับนักข่าวก็ต้องถามแล้วฮะไปเจอ บิ๊กต่อนะครับ
พลเอกต่อศักดิ์นะฮะที่เดินทางไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
ร่วมพิธีส่งมอบตำแหน่งนะฮะแล้วก็อำลาตำแหน่งพบตร.
ของท่านดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์นะฮะเอาตรงการสอบถามตรงนี้ก่อนนะครับทุกผู้ชมครับ
นักข่าวก็ถามเกี่ยวกับประเด็นการถ่ายภาพร่วมกับบิ๊กโจ๊กนะฮะ
บิ๊กต่อบอกว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยขอเข้าพบจริงนะไม่มีอะไรในกอไผ่ไม่มีนัยยะอะไรเป็นพิเศษ
นักข่าวก็ถามว่าเอ๊ะความสัมพันธ์ของท่านกับบิ๊กโจ๊กเนี่ยยังดีใช่ไหม
บิ๊กต่อตอบสั้นฮะบอกโอ้โหสุด ผมบอกอย่างนี้ดีกว่า
แล้วขอยืนยันด้วยว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ไม่มีใครทะเลาะกัน

ไม่ได้สายมูหรอกเราทำบุญนะครับอยู่กับพระไม่ใช่อะไร ครับเป็นภาพเป็นภาพจริงครับเดี๋ยวจะรู้นะ เดี๋ยวไว้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไว้ดี ไม่ได้เราต่างฮะมันสำนักงานแห่งชาติมันไม่ได้มีใครทะเลาะกันนะลูกนะ อ่า
ชัดเจนไหมคะ ได้สามเรื่องเลย
เป็นภาพจริง ความสัมพันธ์โอ้โหสุดสุด ค่ะ โอ้โหสุดสุด
ไม่มีใครทะเลาะกันในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และไม่ได้สายมู
ผมแค่ สายธรรมะ นี่ครบถ้วน อืม สายธรรมะ ค่ะ ค่ะ
แต่นักข่าวก็ยังอยากถามไงคะยังแบบว่าจ่อไมค์กันไปเยอะแยะ
ทีนี้ค่ะคือนอกจากรูปโอบเอวกันแล้วนะคะสำหรับสองบิ๊กนะคะ
ครับ นักข่าวเผยแพร่คลิปคลิปนี้ค่ะคือทั้งคู่เนี่ย
ช่วยกันคลี่คลายคดีจีนเทาอย่างตู้ห่าวคุณผู้ชมจำข่าวตู้ห่าวได้ใช่ไหมคะ
ครับ สามสิบพฤศจิกายนปีที่ผ่านมาตอนนั้นน่ะบิ๊กต่อ
ทำการยึดเครื่องบินส่วนตัวของตู้ห่าวที่จอดรอซ่อมที่ท่ากาศยานหัวหินที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์
อันนี้ภาพเก่าย้อนไปนะคะระหว่างรอเจ้าหน้าที่พิมพ์ลายนิ้วมือ
หลักฐานตามจุดต่างบนเครื่องบิน บิ๊กโจ๊กค่ะ
เดินทางด้วยเครื่องบินเจ็ตของสำนักงานตำรวจแห่งชาติจากจังหวัดน้องคาย
ไปสมทบกับบิ๊กต่อไปช่วยกันนี่คือทำงานด้วยกันร่วมมือกันในการทำงานคลี่คลายคดีนะคะ
แล้วภาพนี้คุณผู้ชมค่ะ ทั้งคู่รักและเคารพกันในฐานะรุ่นพี่รุ่นน้อง
คือบิ๊กโจ๊กเนี่ยอายุน้อยกว่าบิ๊กต่อหกปีบิ๊กโจ๊กอายุห้าสิบสาม
บิ๊กต่ออายุห้าสิบเก้าก็จะเห็นถึงการให้เกียรติกันในฐานะรุ่นพี่รุ่นน้อง

ไม่เป็นไรไม่เอาไม่เอา ไม่เอาไม่เอานั่งหอเนี่ย ไม่โดด ไปอุโมงค์ลมมาหน่อย ฮะ นะ ตัวตัวแล้วเหรอ อื ม บิ๊กต่อ ท่านก็เป็นรองผบตร.

ก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วค่ะ เดี๋ยวมาว่ากันอีกทีหนึ่ง